ทิ้งไว้กลางทางขนาดแท้เลย
แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
คือก็อยากหนีจากสิ่งที่ชีวิตความเป็นอยู่ที่มันไม่ดีที่บ้านเขานะ
จะข้ามมาฝั่งบ้านเราแล้วก็โดนหลอกด้วย
นี่อุตส่าห์หาตังค์มาจ่ายคนละสองหมื่นกว่านะ
ทีนี้พอข้ามมาฝั่งบ้านเราปรากฏว่าเจอเจ้าหน้าที่ตั้งด่านสกัด
ไอ้คนพาทำไงอะหนีมันทิ้งไปเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ให้แรงงานเนี่ย
เผชิญสภาพแบบนี้แต่แรงงานเมียนมาเขาบอกแบบนี้เลยนะ
ยอมยอมเจอเจ้าหน้าที่จับอะ
ยังดีกว่าถูกปล่อยตายอยู่กลางป่า
คิดดูสินอนตากฝนตากน้ำค้างมาตั้งกี่คืนแล้ว
ข้าวเคิลก็ไม่ได้กินนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปตรวจสอบไปเจอลองดูวิธีการที่เขาจะสื่อสารกับแรงงานกลุ่มนี้ค่ะ
บอกบอกพระพวกบอกไม่ต้องกลัว
บอกว่าเป็นภาษาพม่าบอกว่าไม่ต้องกลัว
ทหารไทยเขามาช่วยบอกเลย

เห็นไหมเจ้าหน้าที่เองก็พยายามจะสื่อสารกับแรงงานกลุ่มนี้
บอกไม่ต้องกลัวไม่ได้จับไปทำอะไร

ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า

แล้วก็ฝ่ายปกครองที่อำเภอแม่ระมาด

ตามตามรอยเท้าไปเอ้าไปเจอแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเก้าคน
แล้วตอนที่ทุกคนหันมาเจอเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยนะตกใจ
บางคนตอนนั้นน่ะนั่งกอดเข่าหนาวสั่นอยู่เลยค่ะเพราะอะไรล่ะ
เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นไหมมีหลังคาอะไรไหมนอกจากใบไม้ เออไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยนอนอยู่แบบนี้ค่ะตากน้ำค้างตากน้ำฝนมาสองวันสองคืนแล้ว
อาหารการกินไม่ต้องพูดถึงเสบียงที่เตรียมมามันก็ร่อยหล่อจนหมดไปแล้ว
หิวก็หิวค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือนะคะ
แล้วทีนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขาตรวจเจอแรงงานต่างด้าวใช่ไหม
เขาเห็นแสงไฟมาจากรถมอเตอร์ไซค์สองคันเหมือนกับกำลังขี่ลัดล้อเนินเขาตรงแนวชายแดนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็วางกำลังเลยสกัดแล้วก็จับตัวคนขี่ได้
คือนายพิชิตชัยจิตทวีกุลค่ะเป็นชาวจังหวัดตาก
ก็จับมอเตอร์ไซค์ได้ แล้วก็มีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาอีกสองคนส่วน
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขี่ตามหลังมาเขาไหวตัวทันไง
เห็นเจ้าหน้าที่เห็นเพื่อนโดนไปก่อนแล้วเขาก็เลยทิ้งมอเตอร์ไซค
แล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไป คนที่ตำรวจจับได้คือคนนี้
คนนี้คือนายพิชิตชัย บอกกับตำรวจแบบนี้บอกว่าผมอะ ครับ
ก็ร่วมกับเพื่อนไอ้คนที่เขาหนีไปนี่แหละรับจ้างในหน้า
หน้าที่ของผมก็คือมาเอาแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะ
ข้ามแนวชายแดนมาจากแนวชายแดนเนี่ย
เอาไปส่งตามพวกหัวเมืองชั้นในต่างแล้วเดี๋ยวเขาจะมีรถมารับอีกทอดหนึ่ง
ตำรวจก็เลยถามพิชิตชัยได้ตังค์รอบละเท่าไหร่เนี่ย
ทำแบบนี้ ห้าร้อยครับคุณตำรวจเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวพิชิตชัย
แล้วก็แรงงานต่างด้าวเมื่อกี้ที่บอกตอนแรกเจอเก้าใช่ไหม
แล้วพร้อมกับพิชิตชัยเจอแรงงานอีกสอง
รวมแล้วแรงงานต่างด้าวนี่มีสิบเอ็ดคนแล้วก็พิชิตชัยอีกหนึ่ง
เอาไปสอบสวนเอาไปขยายผลค่ะ แล้วที่เองขนไปเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อนเองเอาต่อไปแล้ว เอาต่อไปแล้ว ต่อแล้วครับ ครับ
ผู้หญิงผู้ชายที่เอาไปเมื่อกี้ อ่า เอ้ยที่มารับต่อนะครับ ผู้ชาย
ไม่ใช่ไอ้คนที่มารับต่อเป็นผู้ชายแต่ที่เองขนไปเมื่อกี้
ผู้หญิงสองคนเลยครับ นี่ไงอยู่บ้านเขา
เมืองเขามันมีหลายปัญหาเหลือเกินแล้วก็ยากจนด้วย
ทำยังไงไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าก็ข้ามแม่น้ำเมยมาจากทางฝั่งเมียวดีเนี่ยนะ
ข้ามผ่านช่องทางธรรมชาติมามาบ้านเรานี่นอกจากเขาบอกว่าไม่รู้ชะตาชีวิตเขาว่าจะเป็นยังไง
แต่ยอมมาแล้วอะ แล้วต้องไปหาตังค์นะควักกระเป๋าสตางค์มาจ่ายให้กับนายหน้า ครับ
ดอมคิดดูสิหัวหนึ่งอะสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าแล้วนี่เท่าไหร่นะ โอ้โห
สิบเอ็ด คน ใช่ค่ะ นี่แหละทีนี้จากแผนการลำเลียงแรงงานต่างด้าวเนี่ย
เขามีมีแผนอยู่แล้วว่าจะเข้ามาตรงไหนยังไง แ ล้วเดี๋ยวจะไปหัวเมืองชั้นในยังไงต่อเนี่ยนะคะครับ
แต่ว่าทหารพรานเนี่ยเขาตั้งจุดสกัดไงนายหน้าก็ตัดสินใจเอ้ยท่าไม่ดีแล้วเว้ย
ถ้าเกิดว่าอยู่นี่คือโดนจับรวบยกแก๊งแน่เลยก็เลยทิ้งแรงงานต่างด้าว
จะเอาตัวเองรอดก่อนสุดท้ายก็ไม่รอดค่ะ แล้วแรงงานนะพอไปถามเขานะ
เขาบอกเขาดีใจมากที่ถูกเจ้าหน้าที่จับอะ ใช่ยอมให้โดนจับดีกว่าตายอยู่กลางป่า อ๋อเหรอ
อยู่กลางป่าไม่มีอะไรกิน แล้วเส้นทางก็ไม่รู้ด้วย อ้าวสภาพนี้ดอมดู
ไม่รู้ทางข้าวไม่มีกินนอนก็ไม่มีอะไรแบบคุมหัวนอนต้องนอนกลางฝนแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เอาตัวกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้ สิบเอ็ด คนแล้วก็คนไทยอีกหนึ่งเนี่ยนะคะ